หรือว่ารถไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

โดยเฉพาะปัญหาผู้โดยสารตกค้างในหลายสถานี
เพราะว่าเกิดปัญหากับจุดสับรางที่เกิดขึ้น
บริเวณระหว่างสถานีชิดลมและสถานีสยาม
ซึ่งการซ่อมนะคะจะต้องใช้ช่วงกลางคืนเท่านั้น

ใช่ครับวันนี้ผู้โดยสารหลายคนก็ต่างออกมาแสดงความพึงพอใจนะครับ

และวันนี้ก็สามารถกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติแล้วครับ
สามารถเดินรถได้ตามปกติจากสถานีหมอชิดไปสิ้นสุดที่สถานีปลายทางแบริ่งได้ต่อเดียว
โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนรถที่สถานีสยามเหมือนเมื่อวานนี้ครับ
หลังจากได้ปิดซ่อมบำรุงปัญหาขัดข้องที่เกิดขึ้นกับระบบรางแล้วเสร็จนะครับ
และไม่กังวลว่าจะเกิดปัญหาขึ้นอีกในวันนี้ครับ

เพราะมันก็จะทำให้ เดินทางได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เกือบทุกวันนะครับ ปกติใช้บริการทุกวันไหมคะ
กังวลเหรอคิดว่าคิดว่าวันนี้น่าจะเรียบร้อยอะค่ะ กลัวอีกไหมคะว่ามันจะกลับมาเป็นปัญหาเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานนี้ จริงๆน่าน่าจะไม่มีปัญหา
สำหรับผู้โดยสารที่ชำระเงินไปแล้วเมื่อวานนี้ครับแต่ว่าไม่สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้
และขออภัยกับประชาชนกับปัญหาที่เกิดขึ้นครับ โดยย้ำว่าบริษัทต้องเลือกความปลอดภัยมากกว่า
ทั้งการแจ้งให้ประชาชนรับทราบการปรับการเดินรถใหม่จัดระเบียบให้บริการบนสถานี
คืนเงินให้กับผู้โดยสารยกเว้นกรณีผู้โดยสารไปใช้บริการระบบขนส่งอื่นๆแทนนะครับ
เช่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างรถตู้หรือว่าแท็กซี่ซึ่งจะต้องหารือร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อแก้ปัญหานี้ต่อไปครับ